เขาบอกว่าตั้งใจจะไปเคลียร์แต่ถูกมีดแทงสวนออกมา
จะไปเคลียร์เนี่ยโอ้โหมันเกิดเรื่องอีกแล้วนะคะ

โอ้โหนี่ค่ะมีดที่แทงสวนออกมาต้องใช้คำว่าเป็นมีดดาบ
เพราะว่ามันยาวค่ะแทงสวนออกมาไปโดนโทรศัพท์มือถือ

ใช่ค่ะก็เลยไม่บาดเจ็บนะคะ
คือคนถ่ายคลิปเขามากับรถบรรทุก
ยังไม่ทันจะเคลียร์มิดดาบสวนเลย
แต่ไปโดนมือถือค่ะก็เลยไม่บาดเจ็บอะไรนะคะ
เห็นไหม ยาวเลยมีดดาบ

ใช่คือเขาจะเดินไปเคลียร์จะคุยยังไม่ทันคุย

นี่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าจริงแล้ว
รถที่เอามีดดาบแทงออกมาเนี่ย
คนถ่ายคลิปเขาถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ได้ด้วยนะ
แต่เขายังไม่ได้โพสต์เอาไว้นะคะ
คลิปนี้คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่า
โอ้โห มันคือพยายามฆ่าเลยได้ไหมเนี่ย
เพราะเดินไปถึงรถปุ๊บเอามีดดาบแทงออกมาเลยนะคะ
แต่สาเหตุก็ยังไม่รู้นะพี่อุ๋ยว่าเกิดจากอะไรนะคะ
แต่เป็นหัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยค่ะ